คุณผู้ชมคะงวดนี้คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเยอะนะคะ
แต่คนไม่ถูกเยอะกว่า เยอะกว่าเยอะ

มีหลายพื้นที่ค่ะไปดูหน่อยนะคะ
ความสุขของแต่ละคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ว่าหน้าตาเขาจะยิ้มแย้มขนาดไหนนะคะ
ไม่รู้ว่าคุณภาคภูมิอยากจะเป็นญาติกับท่านไหนบ้าง
ที่อุบล ที่แรกค่ะครับพระเคนถาดาวันอายุหกสิบปีค่ะ
พระวัดแก้งกกก่อที่อำเภอกุฎเข้าปุ้นนะคะ
ถูกเก้าหกสองห้าสองหกรวมแล้วสิบสองล้านบาท
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วสพกุฎข้าวปุ้นนะคะ

เคยขับรถผ่านไปฮะว่าจะไปกราบท่านหลายครั้งไม่ได้ไปสักที

แต่หลวงพ่อท่านไม่ให้สัมภาษณ์นะท่านบอกว่าไม่อยากจะเป็นข่าวนะคะ
แล้วก็ในโลกโซเชียลก็แชร์กันใหญ่เลยว่าญาติโยมดีใจกันใหญ่เลยอะค่ะ ครับ
ก็ถ่ายรูปหลวงพ่อนี่ไปถ่ายรูปคู่กันใหญ่เลย
นึกออกป่ะ แล้วก็โพสต์รูปกันใหญ่เลยอะ
ลงเฟซบุ๊กแล้วก็แชร์กันเพียบเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวผมจะไปเป็นเด็กวัด
นี่ไง อืม

ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่ที่นครราชศรีมาฮะ
นี่ครับคุณพี่เฉลิมเกรดตะคุอายุหกสิบห้าปี
อาชีพรับจ้างนะครับอยู่ที่ตำบลเมืองปักอำเภอปักทงชัย
ดวงเฮงมากถูกสองใบสิบสองล้านรางวัลที่หนึ่งครับ
ตอนนี้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพปักทงชัยเรียบร้อยแล้ว
คุณพี่เฉลิมเนี่ยบอกว่า ไม่ได้ฝันไม่มีอะไรโดนใจเลยนะ
แค่อยากจะซื้อเลขสองหกกับสามหก
แล้วมีแม่ค้าลอตเตอรี่ขี่จักรยานผ่านมา
ตอนนั้นก็เรียกซื้อนะแล้วก็มีเลขท้ายสองหกอยู่
ไม่นึกว่าจะโชคดีถึงขั้นถูกรางวัลที่หนึ่ง
ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยทีนี้ถามว่าวางแผนใช้เงินยังไงล่ะครับพี่
เฉลิมบอกว่ายังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินรางวัลที่ได้มาไปทำอะไร
เพราะว่ามันเร็วเกินไปที่จะคิดถึงเรื่องนั้น
พี่เฉลิมบอกน้องภาคภูมิ เดี๋ยวช่วยคิด
เรื่องที่ว่าไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยบอกผม
เดี๋ยวผมไปหา พี่เก็บเงินไว้ก่อนนะ
อย่าเพิ่งให้ใครช่วยคิด เอาชนะสิบสองล้านเยอะมากเลยนะ
ต่อไปค่ะคนนี้ได้หกล้านนะคะ
ผ่องศรีจันทรมณีอายุสี่สิบแปดค่ะเป็นชาวบ้านใหม่
ตำบลเมืองพานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ถูกหนึ่งใบหกล้านนะคะ โอ้โหญาติพี่น้องมาแสดงความยินดีที่บ้าน ครับ
กันเพียบเลย น้องอุ๋ยต้องรีบไปค่ะ ขาดน้องอุ๋ยคนหนึ่ง

ก็มาแต่งงานย้ายไปอยู่ที่จันทบุรีอยู่กับภรรยามาหกปี
ชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วก่อนก่อนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะ
ภรรยาฝันนะจ๊ะ ไม่ใช่ ตัวเองฝันนะจ๊ะ เอาว่ายังไง ฮะ
ภรรยาฝันว่าญาติที่เสียชีวิตแล้วมาเข้าฝัน
บอกให้ซื้อปีพศสองห้าหกสอง ก็เลยไปซื้อ
จำได้ว่าก็ซื้อหกสองสองหกอะค่ะครับก็เนี่ยกลับบ้านไปเยี่ยมแม่
แม่ก็แก่มากแล้วแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็เลขท้ายสองตัวสามใบด้วยนะคะก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สพกลางใหญ่ดีใจมากก็จะปลดหนี้ค่ะก็สร้างบ้านซื้อรถ
เนี่ยสามล้านนะคะที่เหลือก็เก็บไว้ให้ลูกเรียนทำบุญ
อธิษฐานเอาไว้ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เนี่ย
พาญาติพี่น้องไปทำบุญแล้วก็ถูกจริงก็เลยได้ไปทำบุญ

แต่ว่าเคยอธิษฐานไว้ว่าคันคันใดแล้วก็มีเงินก่อนแล้วก็สิพาพาอ้ายพาพี่น้องอย่างพวกเนี้ยเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน แล้วก็สิสร้างวัดสร้างพระให้หลวงปู่อยู่บ้านนี่แหละเพราะว่าเป็นน้องพระครูแล้วก็ได้มา บ้านมาหยังตอนลาพักร้อนเพราะว่า มันบ่ดีมันบ่สำบายเลยลาเจ้านายมา ทำนี่แหละครับผม แวะไปเที่ยวขอนแก่นหน่อยฮะขอนแก่นวันนี้เยอะเลย ค่ะ
การแชร์ภาพกันเยอะนะฮะทางโซเชียลนะครับพร้อมกับบอกว่าเศรษฐีใหม่คนขอนแก่นดวงเฮงนะฮะหลายคนนะฮะมีคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์หัวใจนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ขอดีใจด้วยรางวัลที่หนึ่งรับไปสิบสองล้านนี่คงสองใบนะครับ

ไปตรวจสอบแล้วที่ศูนย์หัวใจสุริกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์หัวใจที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
คือนางหนูการชัยสิงห์เหนือเป็นพนักงานการแพทย์ประจำศูนย์หัวใจสุริกิจ
ก็ไปถามมีเพื่อนที่สนิทบอกว่าเออถูกจริง
พอถูกเสร็จเขาก็บอกเพื่อนเพื่อนก็ดีใจกันใหญ่เลยแล้วปรากฏว่าช่วงเวลาเลิกงานพอดี
คุณพี่หนูการก็เลยกลับบ้านไปแล้ว แหมจะต้องคุณพี่ขึ้นมาเลยทีเดียว
ไปไม่ทันกลับบ้านไปแล้วนะฮะแล้วก็ยังมีอีกคนนึงนะครับ
อันนี้เป็นสาวชาวอำเภอศรีชมพูชื่อนางสาวจันทิมาล่าทุม
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบหกล้านบาทไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพศรีชมพูเรียบร้อยแล้ว
และไม่ต้องการเป็นข่าว นอกจากจะให้ภาคภูมิไปสัมภาษณ์
อีกคนนึงฮะขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมครับก็คือนางสาวกันนิกาตรงรัศมรจันทร์
อ่าเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานก่อสร้างชลประธานขนาดกลางที่หนึ่งอ่า
ที่จังหวัดขอนแก่น ถูกหนึ่งใบหกล้านบาทโอ้โหชาวขอนแก่น
เมื่อไหร่คุณภาคภูมิจะถูกกับเขาบ้างเนี่ย ก็เดี๋ยวผมต้องอธิษฐานแบบอ่า
พี่เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
จะกี่ใบก็ได้ผมจะพาคุณเข็มมาสอนไปทำบุญ ต้องให้ภรรยาฝัน
แล้วจะถูกเหมือนคุณพี่ท่านหนึ่งไง เมียผมไม่ค่อยฝัน